น้องน้ำตาลเดอะสตาร์ก็จากเราไปแล้วนะคะ
เมื่อคืนตีสองนะคะประมาณสิบเจ็ดนาที
ถ้าจำไม่ผิดก็คุณพ่อค่ะ
ตอนนี้ค่ะลูกสาวได้เสียชีวิตแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นความเสียใจนะคะเป็นการสูญเสียของครอบครัวแบบกระทันหันจริงค่ะ
แล้วก็ทางญาติทางครอบครัวเนี่ยก็ได้อนุญาตให้นำบางส่วนของอวัยวะเนี่ยค่ะ
ไปให้คุณหมอที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยค่ะก็ตรวจสอบกันต่อไปนะคะ

ตอนนี้ก็ยังคงไม่รู้นะคะว่าสาเหตุที่แท้จริงแล้วเนี่ย
น้องน้ำตาลป่วยเป็นโรคอะไรนั่นเอง
นะคะก็คุณพ่อใช้แฮชแท็กเฉพาะโรคน้ำตาลด้วย
ไม่เสพไม่ดื่มคือน้องน้ำตาลนี่ดูแลตัวเองดีมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งบรรยากาศที่เห็นภาพเนี่ยค่ะเป็นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองนะคะ
ก็คือคุณพ่ออยู่โรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะ

เป็นคนตัดสินใจที่ว่าพูดกันภาษาชาวบ้านก็คือไม่ยื้อชีวิตลูกไว้
ซึ่งล่าสุดเลยนะคะเมื่อเช้าเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
ก็ครอบครัวก็คือพี่สาวคุณแม่ก็เดินทางมานะคะ
ก็กำลังติดต่อกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องการรับศพหรือว่าอย่างไรค่ะ
ซึ่งเท้าความไปนะคะเมื่อวานนี้ค่ะประมาณบ่ายสองครึ่ง
ทางทีมแพทย์ของศิริราชอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะ
ก็เป็นผู้อำนวยการเลยนะคะก็มาชี้แจงแถลง
แล้วก็ในบางส่วนที่หลายคนอยากรู้เรื่องสาเหตุ
คุณหมอบอกว่าไม่สามารถระบุสาเหตุได้นะคะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่หนึ่งในล้านหรือสองในล้าน
แต่ว่าทั้งโลกนี้ค่ะคุณผู้ชมโรคที่น้องน้ำตาลเป็นเนี่ยค่ะคือมันเป็นแค่ หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้น
คือไม่สามารถระบุสาเหตุชัดเจนได้
แต่ที่ชัดเจนก็คือคุณหมอออกมาแถลงนะคะว่าไม่ใช่เป็นไข้เลือดออก
อย่างที่หลายคนสงสัยว่ามันเป็นอาการเริ่มต้นของไข้เลือดออกหรือเปล่า
แล้วก็บางคนวิเคราะห์ไปบอกว่าถ้าเป็นไข้เลือดออกเขาห้ามกินยาพาราตัวนั้นตัวนี้

แต่คุณหมอยืนยันตรงนี้เลยนะคะว่าน้องไม่ได้ป่วยเป็นไข้เลือดออก
ซึ่งตอนนี้ยังหาสาเหตุของโรคไม่ได้นั่นเอง
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าอวัยวะภายในของน้องน้ำตาลมีเลือดออกหลายจุดด้วยกัน
ใช่นะคะก็เสียแล้วนะคะ

คือเขารุ่นเดียวกันเลยโพสต์ภาพที่กอดกันนะคะ
แล้วก็หลาย ๆ คนคือตอนนี้ พี่แจ๊กกะลีนก็ได้โทรติดต่อหมอเก่งนะคะ ก็ตอนนี้กำลังยุ่งเกี่ยวกับเรื่องใช่ หมอเก่งวายโย
เพื่อไป ทำศพกันต่อนะคะสวดศพกันต่อไปดูในเรื่องราวว่าจะมีการรับศพแล้วก็หลังจาก
นั้นจะนำศพของน้ำตาลไปประกอบพิธีที่ไหนต่อไป นะคะก็น่าจะเป็นวัดที่บ้านเกิดจังหวัดสมุทรสา
ครนะคะก็ทางบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจด้วย
จริงค่ะส่วนประวัติของน้องน้ำตาลเนี่ยค่ะอายุ
แปด เองนะ นะคะแล้ว ก็เกิด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ใช่ค่ะน้องน้ำตาลก็
แล้วก็ไม่ได้คือไม่ได้ติดแชมป์หรอกแต่ก็มีผลงานนะคะ
ละครมากมายที่สร้างชื่อเสียงก็คือนี่แหละค่ะ
หลายคนจดจำในบทบาทของผู้หมวดรัน
ซึ่งน้องน้ำตาลนี่ร้องเพลงเพราะมากนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เป็นคนสวยเคยประกวดนางงามด้วยคือมีความสามารถหลากหลายมากนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังคือสงสารน้องมากคือเพลงที่ทำไว้ไม่ได้ร้องเพลงมานาน
คือล่าสุดเนี่ยก็คือทำเสร็จแล้ว
เป็นภาษาอังกฤษด้วยเห็นว่าแต่งเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ที่จะปล่อยแต่ว่าก็คือน้องมาเสียก่อนแล้วก็เศร้าไปกว่านั้นคือวันที่

คือกำลังฟิตติ้งชุดเพื่อจะมีละครผลงานใหม่มานะคะ
แต่ว่าปรากฏว่านี่แหละค่ะก็คือเลือดกำเดาไหลออกก่อน

แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
แล้วก็ชุดที่ใส่ตอนที่ล้มลงไปเนี่ยก็คือเป็นชุดที่กำลังจะเตรียมเพื่อ
แล้วก็ผู้กองเจ้าเสน่ห์จบไปหลายปีแล้ว
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็รักษาสุขภาพกันไว้ด้วยนะคะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะคะ
ก็ทางบันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็ติดตามความคืบหน้าทั้งหมดนะคะกับบันเทิงไทยรัฐได้

คือในเรื่องอย่างที่คุณพ่อยอมให้ทางโรงพยาบาลนำชิ้นส่วนต่าง
ของร่างกายของน้องน้ำตาลที่ยังพอจะตรวจสอบได้เนี่ย
ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะกับทีมแพทย์
เพราะว่าในอนาคตหากว่ามันมีการเกิดโรคแบบนี้ขึ้นอีกเนี่ย
ทางทีมแพทย์ก็จะได้นำไปวิเคราะห์ได้
จากเคสของน้องน้ำตาลถือว่าเป็นเคสที่สำคัญมากเลยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวต่อไปนั่นเองนะคะ

ใช่ค่ะเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามีความสูญเสียค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับคนในวงการบันเทิงแล้วก็ครอบครัวของคนในวงการบันเทิงค่ะ